เขาบอกว่าบางครั้งสิ่งเล็กน้อยเช่นอาการท้องผูกเนี่ย
เรามองข้าม บางคนเนี่ยท้องผูก สามถึงสี่ วันอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวสามวันเดี๋ยวมันมา

ทิ้งระยะไว้แบบนี้เป็นสิบ สิบปีนะคะมีผู้ป่วยท่านหนึ่งอายุหกสิบแปดปีค่ะ
ท้องผูกเป็นประจำมาหลายสิบปีแล้วนะคะ จนสุดท้ายเกิดอา
การลำไส้อุดตันต้องตัดไส้ทิ้งเลย เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณหมอนะคะ ใน เฟซบุ๊ก คุณหมอเลยค่ะนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติ
เป็นผอโรงพยาบาลศรีชนนครศรีธรรมราชโพสต์บอกว่า
ท้องผูกเรื้อรังจนลำไส้อุดตัน
ตัวอย่างเคสอายุ หกสิบแปด ปี ท้องผูก สามถึงสี่ วันถ่ายสักครั้ง
อุจจาระค่อนข้างแข็งต้องออกแรงเบ่ง
บางครั้งกินยาระบายสวนสบู่เป็นประจำ
นี่คืออาการของคนป่วยรายนี้ที่มาปรึกษาคุณหมอเนี่ยนะคะ
คุณหมอบอกว่าในสุดท้ายเกิดอาการลำไส้อุดตันค่ะ
อาการของมันเป็นอย่างไรปวดท้องท้องอืดมาก
คุณหมอเอ็กซาเรย์ดูไปเลยค่ะส่งเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉิน
ต้องตัดลำไส้บางส่วนทิ้งไป
ลำไส้ส่วนนั้นเป็นลำไส้ที่โป่งพองอย่างมาก ตัดทิ้ง
คือคุณหมอบอกว่าคือตัดทิ้งแล้วเนี่ยมันก็ต้องต่อ
ต่อในส่วนที่มันเป็นปลายเนี่ยคือส่วนที่เสียตัดทิ้งไป
แล้วก็ต้องเอาส่วนปลายเนี่ยมาต่อเข้าอีกคือมันลำบากไปอีกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีไฟเบอร์เยอะ
ดื่มน้ำเยอะป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราค่ะ
อย่าปล่อยให้ท้องผูกนานถึงสิบปีนะก็ไม่ไหวนะคะ